ตอนแรกก็รอรถปกติค่ะแล้วทีนี้พอมีมินิบัสมาพี่เขาบอกว่ารถมาแล้วเราก็ขึ้นไปปกติ
ส่วนเขาอะนั่งมาแล้วมาตั้งแต่หน้าแล้วแล้วเขาก็นั่งอยู่เบาะมันจะมีเบาะฝั่งคนเดียวกับเบาะฝั่งสองคน
หนูก็นั่งฝั่งคนเดียวแต่ทีเนี้ยเขานั่งข้างหน้าเลยหนูก็เลยเดินมานั่งถัดจากโต๊ะถัดจากเก้าอี้เขามาสอง
สองเก้าอี้หนูก็นั่งเสร็จปุ๊บพอคน คนขับรถเขาต้องลงไปแต้มเวลาหรือว่าเขาต้องไปทำอะไร
หนูไม่มั่นใจแต่เขาลงจากรถไปค่ะแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เดินมาข้างข้างหนู
แล้วก็ถามว่าชื่ออะไรหนูก็ตอบตามมารยาทว่าเออชื่อนี้ชื่อนี้อะไรอย่างงี้พอ
เขาก็ถามว่าลงไหน หนูก็บอกว่าลงลงปิ่นเกล้า แล้วทีนี้เขาพูดว่า พอลงอะ
ไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาไหมเขาพูดแบบนี้หนูก็ไม่ได้ตอบอะไรใช่ค่ะ
แต่ว่าคำที่เขาพูดอาจจะหยาบแต่ว่าบอกว่ามีใช่แล้วทีนี้เขาบอกว่าเออ
ลงจากรถไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาไหมหนูก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาก็มานั่งข้างหลัง
เขาย้ายเบาะมานั่งเบาะหลังหนูแล้วทีนี้เบาะข้างมันจะมีซอกนิดนึง
แล้วเขาก็เอามือเอื้อมมาเหมือนจะมาจับหน้าอกเราแต่เราก็เห็น
เราก็เลยบอกว่าพี่ทำอะไรอะ แต่เขาแต่แต่ไม่ได้พูดเสียงดังนะคะ
เขาก็นิ่งไปพักหนึ่ง แล้วเขาก็มานั่งข้างเหมือนเดิม
เบาะที่เขานั่งแล้วเขาถามว่าลงอะไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาไหม
พูดถามอีกรอบนึงผมก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้สนใจ
แล้วทีนี้เขาก็ขยับมาอีกเก้าอี้นึง เขาจะนั่งข้างในนะคะ
แล้วเขาก็ขยิบเก้าอี้หนึ่งแล้วเขาก็เอามืออะ
มาจับแขนหนูแต่โดนแล้วเขาก็เหมือนจะมาจับหน้าอก
เราก็บอกว่าพี่ทำอะไรอะมันมีกล้องนะ แล้วทีนี้หนูก็ชี้ให้เขาดูว่ามันมีกล้องติดอยู่นั่น
แล้วเขาก็ถัดเขาก็นั่งไปตรงที่เขานั่นแล้วก็ตามคลิปเลย
คือมีความพยายามมีความพยายามที่จะชวนเราไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยสองครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการพยายามที่จะลวนลาม สองถึงสามครั้งด้วยกันใช่ไหมคะ
ที่จะมีการจับหน้าอกอะไร ต่างๆเออแล้วทำไมตอนนั้นเราถึงได้ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากจากคนขับ ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีแค่สามคนอยู่ในรถอะไรเงี้ย หนูคิดว่า ถ้าสมมติว่าเราโหวกเวกโวยวายหรือว่าเราขอความช่วยเหลือ
กว่าคนขับรถเขาจะจอดรถหรือว่ากว่าจะอะไรอย่างนี้
หนูว่าถ้าเขามีพฤติกรรมที่สามารถโชว์ของลับเขาได้ ถ้าเขาลุกมาทำร้ายร่างกายเรา
มันไม่คุ้มกันนะคะมันเราไม่มีอะไรจะต้องไปแลกกับเขา
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขามาทำร้ายร่างกาย
เราไม่มีใครมารับผิดชอบแล้ว หนูว่าเขาก็น่าจะเป็นคนป่วย
แล้วเราเอาผิดอะไรจากเขาไม่ได้คือตอนนั้นเราต้องมีสติ
ไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าอยากโหกเวกโวยวายอยากตะโกนนู่นตะโกนนี่
หรือว่ามาคิดว่าเราชอบหรือเปล่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติแบบนี้
แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันคือมันเป็นผิดปกติคนคือคนถ้าแบบว่า
ปกติเขาจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าใครจะชอบ
หรือไม่ชอบเพศไหนอะไรอย่างงี้มันไม่เกี่ยวแล้ว ถ้าเราโวกเวกโวยวายไป
เขาเดินเข้ามาต่อยเราอีพวกในโซเชียลมันจะช่วยเราไหม
มันก็ไม่มีใครมาออกเราเราไม่เราไม่ต้องไปแลกกับเขา
ตอนนั้นทำได้แค่ยังไงก็ต้องตั้งกล้องถ่ายให้เห็นหน้ามันให้ได้
ต้องเอาแบบว่าเป็นคลิปให้ได้ค่ะ พอหลังจากเกิดเหตุไปแล้ว
เราก็มีวิธีการรับมือแบบนั้นทันทีที่ถึงจุดหมาย
ตอนนั้นถึงตรงไหนคะเราถึงได้ลงมา ตอนนั้นถึง เมเจอร์ค่ะ
เพราะว่ามันสุดป้ายแล้วใช่เราก็ลงแล้วทีเนี้ย
แต่ว่าทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจเพราะว่าตอนนั้นเดินลงมา
เขาเดินประกบหลังเราค่ะ แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า
จะเอามือมาโอบเอวเราอีกตอนลงแล้วทีนี้โชคดีที่มีแท็กซี่มา
เราก็เลยรีบเดินขึ้นแท็กซี่แล้วก็มานี่พอมานี่
เสร็จปุ๊บมันก็จะประมาณหกโมงเกือบทุ่มแล้ว
เราก็ไม่ได้ไปค่ะ ก็คือจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้ง
เพราะว่ารอพ่อมาจากนครปฐมอยู่ค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวของเราเองเนี่ย
รู้สึกยังไงแล้วก็คิดยังไงกับเหตุการณ์
คิดว่า เหตุการณ์แบบนี้มันเป็นภัยสังคมค่ะมันไม่ควร
ถ้าป่วยก็ไปรักษาไปทำนู่นทำนี่ให้มันรู้สึกว่ามันไม่
อาจจะเกิดกับหนูซึ่งดีที่ว่าหนูอาจจะไม่ใช่ผู้หญิง
อาจจะแบบว่าถ้าไปเกิดกับผู้หญิงหรือว่าเกิดกับเด็ก อย่างเงี้ย
เขาอาจจะแบบอันตรายมากกว่าเราแล้วก็เหตุการณ์แบบเนี้ย
ใช้สติให้มากมาก ไม่ใช่แบบว่าสักแต่แบบโวยวายหรือว่า
แต่เราต้องดูสถานการณ์ค่ะถ้าในรถมีผู้โดยสารร่วมด้วย
เราโหวกเหวกโวยวายได้ค่ะเพราะว่ามีคนช่วยเราแต่ถ้ามีแค่พี่ขับรถกับ
ไอ้คนนี้ถ้าเขาลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายเราก็
ไม่มีใครช่วยเราได้อยู่ดี ใช่บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้ค่ะ
แบบเนี้ย แต่เราก็ยอมรับว่าตอนแรกที่เขาแบบเดินเข้ามาใกล้
หรือมาคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจ ใช่เราไม่ได้เราไม่ได้ชอบนะคะ
ถ้าเราชอบเราจะโพสต์ทำไมเราเก็บไว้ดูเองคนเดียวไม่ดีกว่าหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตกใจ แต่ยอมรับว่าตอนแรกก็คือตกใจใช่ไหม เกิดเหตุ
ใช่แต่ในคลิปคือตอนแรกก็คือเขาไม่ได้โชว์ของลับ
เขาจะแบบว่าแลบลิ้นทำอย่างนี้ก่อนแต่พอเขาเริ่มโชว์ของลับมา
รู้สึกว่าเขาผิดปกติ ใช่ค่ะใช่หนูว่าเขาป่วยเขาป่วย
เพราะว่าคนปกติอย่างเราจะไปเปิดในอย่างนี้หรอมันก็มันไม่ใช่คนปกติค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปถ่ายทอดหรือแบบไปเขียนในในในเฟซบุ๊กส่วนตัว
หนูว่าเขาน่าจะไม่ได้ทำแค่รอบเดียวค่ะ
เพราะว่าจากคลิปหรือว่าจากพฤติกรรมที่หนูเห็นคือ เหมือนคนทำมาแล้วบ่อยๆอะ
แต่อาจจะไม่มีคนออกมาพูดหรือเปล่าแต่ว่าหนูก็ เตือน
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีคนแชร์หรือว่าจะอะไรนะคะหนูก็บอกใน นั้นว่าเออระวังไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เล่าประสบการณ์ที่เราเจอมา เพราะเราก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัว
ใช่ค่ะเห็นในเฟสอะเรายังหัวเราะอยู่เลยวันเราเจอ
แต่เวลาเจอกับตัวมันไม่ขำอะ แล้วถ้าไม่ได้เกิดกับครอบครัว
ของใครเขาก็คงไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันน่ากลัวจริงๆ
ว่าเอ่อ เอ่อที่เห็นอาจจะขำแต่ว่าณเวลาที่เกิดเหตุ
คือจริงมันน่ากลัว จริงมันมันมันไม่เหมือนในคลิปอะค่ะ
ในคลิปเราก็พูดได้มึงเป็นกูนะกูจะทำอย่างนู้นอย่างนี้
แต่พอจริงมัน มันไม่มีใครไปทำอย่างนั้นได้อะ
เพราะว่าเขาหนูว่าเขาป่วยอะถ้าเขาทำแบบทำร้ายร่างกายเราอย่างเงี้ย หนึ่งเลยเราอยู่สองคนแล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่มันไม่มีผู้โดยสารอะไม่มีใครสามารถ
เราได้อยู่แล้วแล้วคนขับก็ น่าจะมีอายุแล้ว เขาก็คงไม่เขากว่าจะทำอะไรเขาคงเราก็คงโดนต่อยโดนตีไปแล้ว เออวันนั้นเราแต่งแต่งตัวยังไงคะ ที่เรา ใส่ เสื้อยืดปกติเสื้อยืดกางเกงตัวนี้เลยค่ะเสื้อยืดกางเกงขายาวหน้า
ไม่ได้แต่งปิดแมส อืม เพราะฉะนั้นไม่ มีอะไรที่ เข้าข่ายยั่วยุอะไรเลย ไม่ไม่ได้โชว์ค่ะ ไม่แต่ถ้าใส่
สายเดี่ยวอะไรอย่างนั้นเอาค่อยว่าไปแต่อันนั้นคือ เสื้อ
ยืดปกติแล้วก็ไม่ได้รัดไม่ได้อะไรใส่เสื้อปกติคือเรา
มาบ้านเราไม่ได้ไปเที่ยวอะเนาะพี่เนาะ ใช่เราก็แต่ง
ตัวปกติค่ะ หลังจากเกิดเหตุขึ้นคนในครอบครัวหรือ
คนใกล้ชิดเราให้กำลังใจอะไร ใช่เขาก็บอกว่าเออไป
ไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองดีๆอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่อยาก
เกิดขึ้นกับคนอื่นดีแล้วที่เกิดแต่ว่าเราก็ยังมี
สติเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องนู่นต้องนี่ต้อง
อย่างเงี้ยเรา เอาวีดีโอมาแบบเป็นหลักฐานดีกว่าเพราะว่าเรา
เจอมาจริงๆแล้วก็อยากบอกคนอื่นว่าใช้อะไรก็มีสติ ใช่ค่ะ จะดำเนินคดีถึงขั้นไหนคะปรึกษาพ่อแล้ว ก็ ในความคิดส่วนตัวนะ
ก็อยากให้เขาจับให้ได้ค่ะแต่ไม่ได้แบบเอาเข้าคุกหรืออะไรเพราะว่าถ้าเขาป่วยก็อยากให้เขาไปรักษา ไม่อยากไปอะไรกับเขาเพราะว่าเราก็สงสารเขา
ถ้าคนมีอาการทางจิตนะเนาะพี่เนาะเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้แต่ว่าอยากให้ตามจับ
จริงๆก็ไปรักษาดีกว่าอาจจะไปเกิดขึ้นกับคนอื่นคนแก่คนเด็กหรือว่า
ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันอันตราย ใช่ค่ะ